ประธานครับสำหรับเรื่องนี้ก็เช่นกันผมคิดว่า
ก็หลักฐานก็จะๆนะครับเป็นการรับประโยชน์
จากหน่วยงานราชการอันเป็นพิเศษ
นอกเหนือจากที่จะปฏิบัติต่อบุคคลอื่น
ในธุรกิจการงานปกติ
ไม่ใช่อย่างแน่นอน ไม่ใช่เงินบำเหน็จบำนาญ

นอกจากจะมีความผิดตามรัฐธรรมนูญที่ผมว่าแล้ว
ยังมีความผิดตามกฎหมายปปชอีกด้วย

มูลค่าเกิน สามพัน บาท

เหมือนนาฬิกายี่สิบห้าเรือนท่านหลับพอดี
ดังนั้น ผมแนะนำ
ให้ปรึกษาพลเอกประวิตรจันทร์โอชาของผม

จังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐครับ
ผมอยากให้สมาชิกท่านเมื่อกี้ถอนคำพูดที่ว่าท่านประวิตร จันทร์โอชาครับ
เป็นเป็นพูดเท็จในสภาครับท่านประวิตรวงษ์สุวรรณครับ

ท่านพูดเปลี่ยนไปแล้วครับตะกี้ท่านเปลี่ยนไปแล้วไม่เป็นไรครับ
พยายามอย่าประท้วงเลยครับเสียเวลาครับเชิญครับ

เมื่อวานนี้ท่านประธานชวนก็พูดผิดเหมือนผม

ผมขอสรุปตรงนี้ในข้อกล่าวหาที่สองนี้ว่า

นอกเหนือจากธุรการงานปกติ
เป็นผลให้ต้องขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรี
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยแปดสิบวงเล็บสาม ประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่

ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ไม่บัตรหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
เอื้อประโยชน์พวกพ้องเจ้าสัวนายทุนพูดจากลางเถื่อนขาดจริยธรรม
ใช้งบประมาณของรัฐสร้างคะแนนนิยมให้ตนเอง และพรรคการเมืองของตนเอง
จิตใจโหดเหี้ยมทารุณ โหดร้าย เห็นเศรษฐกิจตกต่ำต่อเนื่องถึงปัจจุบัน
เพราะจากการยึดอำนาจของตนเห็นประชาชนอดตายก็ไม่แยแส
ผมจึงไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไป
กราบขอบพระคุณท่านประธานครับ